สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ
สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ

สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ
สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ
แนนมาเจอกระแตแล้วนะคะ
นี่ ก็คือพร้อมโชว์แล้วเนาะพร้อม
โชว์แล้วเนาะ ใช่อันนี้อันนี้เดี๋ยวเต้นท่อนฮุกค่ะ

นิดนึง

Really

แต่ค่ะ ต้องให้คุณกุแตเป็นครูกับ

อันก็คือต้องเปิด กระโปรง อืมใช่จะเปิดกับ

พร้อมค่ะ ไป คิด รถนะจ๊ะรถนะจ๊ะ คิดขึ้นมา คุณจะรู้เลย ไม่ได้ ฮะตบ ไม่ต้อง ต้องขอชื่นชมครูสแต

นาที จริงมี เก่งมาก

ก็ มาอยู่ นี้

อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถนัดอยู่
ทำบ่อย ทำบ่อย

ฟ้า

สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ

สอง
สวัสดีครับมาเจอกับแฟแล้วนะครับ